คุณผู้ชมฮะมันมีคลิปออกมาเผยแพร่ในโลกโซเชียล
เรื่องของอุบัติเหตุรถเฉียวชนรถของผู้หญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
แล้วก็รถเก่งคันนั้นไม่มาเหลียวแล
ผู้หญิงที่ขี่รถจักรยานยนต์ถูกเฉียวล้มได้รับบาดเจ็บนะครับ
คลิปนี้เผยแพร่ออกไปท้ายที่สุดนะฮะ
ผู้ก่อเหตุเขามามอบตัวแล้ว

แต่ว่าขับรถมาทำงานแต่เช้าเนี่ย
มันเบลอหน่อยมันเบลอหน่อยนะฮะ

เปลี่ยนเลนตรงเส้นทึบด้วยนะครับ
แล้วก็ทำให้รถจักรยานยนต์ของผู้หญิงเขาล้ม
ผู้หญิงกลิ้งไปตามถนนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่ารถกระบะคันนี้ขับหนีไป

ใช่ฮะภาพจากกล้องวงจรปิดก็สามารถจับภาพได้ชัดเจนนะครับ
แล้วก็เห็นเลขทะเบียนได้ชัดเจน

นายนพดลวงศาอายุสามสิบแปดปี

ที่ทำงานบริษัทแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร

ตำรวจสพเสม็ดแล้วก็มาเจอกับ

ซึ่งผู้เสียหายเป็นผู้หญิงคนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ

เป็นนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพา
โดยนายนพดลได้บอกว่ายอมรับผิด
โดยที่ตอนเกิดเหตุไม่รู้
ว่ารถของตนไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ของนางสาวรจนา
เพราะว่าตัวเองเพิ่งทำงานออกกะเช้ามา
ขับรถอาจจะเบลอหน่อย

ออกมาตอนเช้านะฮะก็พุ่งตรงกลับบ้าน

ออกมาตอนเช้าหรือว่าไปกินเหล้าที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า

นายนพดลยืนยันว่าไม่ได้ไปกินเหล้าที่ไหน

เพราะว่าพอเลิกงานกะเช้าปุ๊บ
ก็จะตรงกลับบ้านทันทีนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจโทวุฒินันนามแสง
รองภูมิกับการสอบสวนสพเสม็ดบอกว่า
เมืองต้นก็ตั้งข้อหาขับรถโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บแก่กาย
ทำให้ทรัพย์สินเสียหายแล้วก็หลบหนี
โดยไม่แจ้งให้เจ้าพนักงานที่อยู่ใกล้
ได้ทราบว่ามีเหตุชนคนอื่น
ส่วนนางสาวรจนานิสิตสาวที่เป็นผู้เสียหาย
ก็เปิดเผยนะครับว่าเบื้องต้นก็พอใจ

แต่ก็ยังไม่ได้ตกลงค่าสินใหม่ทดแทน

ก็ฝากเตือนว่าให้ขับรถ

หากพลาดชนคนอื่นถึงตายและครอบครัว

นี่ขณะเธอเองได้รับบาดเจ็บแค่นี้